ดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเลือกตั้งสอสอกันหน่อยนะฮะ
วันลงคะแนน ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็มีหลายภาคการเมืองไปเปิดเวทีปราศัยกันในหลายพื้นที่นะครับ
แต่ว่าเรื่องของผู้สมัครสอสอทั้งบัญชีรายชื่อแล้วก็เขตเลือกตั้งเนี่ย
ตอนนี้กรกตเขาก็ประกาศรับรองคุณสมบัติกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปดูก่อนนะครับในส่วนของกรกตคณะกรรมการการเลือกตั้ง
วันนี้ประกาศรับรองรายชื่อผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของทุกพักการเมืองที่มีคุณสมบัติครบถ้วน
ไม่มีลักษณะต้องห้ามในการรับสมัครนะครับ
ประกาศรับรองคุณสมบัติทั้งหมด สองพันแปดร้อยสิบ คนนะฮะไม่ประกาศรับรองรายชื่อ หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะฮะคุณสมบัติไม่ผ่านนะครับ
คนนี้ต้องชิงกันให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะครับสอสอบัญชีรายชื่อ
ขณะเดียวกันกกตได้ประกาศรายชื่อผู้ถูกเสนอชื่อเป็นนายรัฐมนตรีของพรรคการเมืองต่างๆที่เสนอมาหกสิบแปดคนนะฮะ ไม่ประกาศสองคน
เนื่องจากว่ามีคนหนึ่งต้องคำพิพากษาให้จำคุกนะครับก็คือนายสมศักดิ์โกสายสุขหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยซึ่งเป็นแกนนำพันธมิตรนะครับ
ส่วนอีกคนนึงนะครับที่ไม่ประกาศก็เพราะว่าวุฒิการศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรีก็ไม่ตรงตามคุณสมบัตินะครับ
ส่วนการรับรองรายชื่อสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศ
คงทยอยประกาศกันแล้วอย่างเมื่อวันนี้เนี่ยในส่วนของกรุงเทพมหานคร
เขาก็รับรองมาได้เจ็ดเขตนะครับที่ประกาศอย่างเป็นทางการมา
แต่ทั่วประเทศเนี่ยมีรายงานข่าวว่าจะมีสอสอเขตที่มีผู้สมัครมาเนี่ยนะครับ
ไม่ถูกประกาศรับรองรายชื่อมากถึงห้าร้อยสองคนจากผู้สมัครหมื่นคนได้
ส่วนผู้สมัครที่กรกตไม่ประกาศรับรองรายชื่อนะครับก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อสารดีกา
เพื่อคัดค้านได้ภายในเจ็ดวันนะครับ
ขณะที่บรรดาภาคการเมืองที่ผู้สมัครสอสอถูกกรกตประกาศไม่รับรองรายชื่อ
วันนี้ก็มีเดินทางมาที่กรกตเพื่อมายืนยันคุณสมบัติของสมาชิกพักของตัวเองนะครับ
อย่างเช่นนายสัมพันธ์เลิศนุวัฒน์ประธานยุทธศาสตร์ภักดิ์พลเมืองไทย
นายอนุวัฒน์วิไกรพัฒน์หัวหน้าพักเพื่อนไทย
ทั้งคู่ก็มายืนยันคุณสมบัติ
แล้วก็พูดตรงกันว่าหากผู้สมัครของพักยังไม่ได้รับการรับรองรายชื่อ
ก็จะไปฟ้องร้องต่อสารดีกาแล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหายกับกรกตด้วย
ได้ไปยื่นคำร้องต่อประธานกรกตให้ยุบพักพลังประชารัฐค่ะ

ทำความผิดในข้อหากระทำการเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุก
โดยการยอมให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้าคอสช.
มาอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพัก
การกระทำแบบนี้เข้าข่ายครอบงำชี้นำพัก
ก็บอกว่าอยากจะให้กรกตใช้มาตรฐานเดียวกันกับคดียุบพักไทยรักษาชาติ
ส่วนวันนี้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ยังอารมณ์ดีต่อเนื่องนะคะวันนี้ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่ว่าระหว่างที่เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้า
นักข่าวก็ถามว่าเมื่อวานตักฝนท่านเป็นยังไงไหมครับ
แล้วก็ตอบว่าเป็นทหารอดทนอยู่แล้วแล้วก็เบ่งกล้ามโชว์ด้วยนะคะ

นี่ไง แล้วยังไงต่อ

ส่วนความเคลื่อนไหวของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
ให้เวลาพักไทยรักษาชาติ
ทำการชี้แจงข้อกล่าวหา

เสนอเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญยุบพรรคนะครับ ซึ่งทางศาลรัฐธรรมนูญก็รับเรื่องไว้วินิจฉัยแล้วนะครับ
เพื่อที่เจ็ดวันนี้จะเตรียมเอกสารหลักฐานในการแก้ข้อกล่าวหาชี้แจงต่อสารรัฐธรรมนูล
นายมิติบอกว่าทุกคนในพรรคยังมีกำลังใจดีที่จะต่อสู้เพื่อยืนยันเจตนาบริสุทธิ์ในเหตุการณ์ทางการเมืองในครั้งนี้
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้พักเพื่อไทยได้เปิดปราศัยใหญ่ที่ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เปิดปราศัยใหญ่ในช่วงค่ำวันนี้ก็มีแกนนำพักหลายคนที่มานายพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตรก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ก็มีแกนนำหลายคนที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นไปปราศัยบนเวทีนะครับ
ต้องการพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคเดียว ที่จะล้มการสืบทอดอำนาจได้
ถ้าใครชอบประชาธิปไตย ปรบมือแรงๆ อืม ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะ
ขณะเดียวกันทางฝั่งของพักพลังประชารัฐวันนี้แกนนำพักเดินทางไปเปิดปราศัย
นายสนทิรัฐสนทิจิระวงเลขาธิการพรรควันนี้
เพิ่งประกาศออกมาเลยนโยบายมารดาประชารัฐ
คือพอแม่ตั้งท้องตั้งคัน

ค่ะประชาธิปัตย์เคยเสนอ นโยบายนี้ ใช่ คือคุณก
อันนี้มันลอกเลียนแบบนโยบายประชาธิปัตย์หรือเปล่า

พอเกิดมาปุ๊บมีเงินให้เลย
แต่พลังประชารัฐเอาตั้งแต่ตั้งท้องเลย
เนี่ยเอ๊ะแต่มันเหมือนกับมันลอกกันหรือเปล่านะครับ
เรื่องนี้คุณสนทิรัฐก็พูดชี้แจงเอาไว้นะครับบอกว่า
เป็นเรื่องที่ต่างคนต่างคิดนะแล้วเขาก็ทำวิจัยอะไรของเขามา
ไม่ใช่ว่าไปลอกนโยบายของใคร หากจะบอกนโยบายนี้ไปซับซ้อนกันอย่าง
เนี่ยผมว่าเป็นวิธีคิดนะครับที่ต่างคนต่างคิด
พรรคพลังประชารัฐก็ศึกษาจากนโยบายในหลายประเทศเช่นกันนะครับ
เรียนว่านโยบายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดี ก็นำมาเสนอนะครับ
คงไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องของการ ลอกเลียนนโยบายหรือว่าทับซ้อนแต่อย่างใดนะครับ
ผมคิดว่าแต่ละพรรคการเมืองก็ต้องคิดในการเสนอสิ่งที่ดีให้กับประเทศ
ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พรรคพลังประชารัฐก็เสนอแนวแนวของมารดาประชารัฐนะครับ
ปิดท้ายเรื่องการเมืองด้วยภาพน่ารักดีกว่าค่ะ
แชร์กันเยอะนะคะในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะ
เป็นภาพความมีน้ำใจระหว่างผู้สมัครสองพักนะคะ

คือทีมหาเสียงของนายพิชัยเกียรติวินัยสกุลผู้สมัครสอสอพักเพื่อไทยเขาไปตระเวนหาเสียงในอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
แล้วก็ไปเจอกับรถแห่หาเสียงของนางสาวผ่องศรีธราภูมิจากภักดิ์ประชาธิปัตย์

ก็มาช่วยเข็นเข้าข้างทางเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็ มาช่วยตรวจเช็ครถจนแบบรถขับต่อไปได้อะ
คนที่เห็นเขาก็โพสต์ลงเฟซบุ๊คบอกว่าสุดยอดเลย
เราคนไทยมีน้ำใจแล้วก็ที่ลบบุรีด้วยนะคะ
พวกท่านหล่อมากก็เลยแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะนะคะวันนี้ภาพนี้

ก็หาเสียงกันไปสู้นโยบายแข่งขันกันไป

ถูกต้อง นะคะ บางคนบอ กว่าโอ้อยากให้ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยจับมือกันตั้งรัฐบาลอย่างเลย

ค่อยไปว่ากันหลังยี่สิบสี่มีนาคม